คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
ก็จะมาพูดถึงกรณีที่มีมติจากการประชุมคอรมอนะฮะ
ในการอนุมัติโครงการเยียวยาให้แก่ประชาชน
นั่นก็คือโครงการเราชนะ แนวทางปฏิบัติต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ค่ะ

เรื่องของการที่จะผ่อนคลายหรือคลายล็อกต่างแต่ละจังหวัด
จะเป็นอย่างไรจะมีผลอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมติดตามได้จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

วัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ผลการประชุมครม.ก็ออกมารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
แต่ในภาพรวมก็คือว่า เรื่องนี้ผ่านคอรมอฉลุย
คอลโมฉลุยเราชนะ วงเงินเนี่ยสองแสนล้าน
ไม่โอนเป็นเงินสด ต้องโหลดผ่านแอปอย่างเดียว
ประเด็นคำถามก็คือว่า คนถ้าไม่มีมือถือ
หรือมี แต่ไม่เป็นระบบ
สมาร์ทโฟน เข้าแอปไม่ได้จะทำยังไง หัวรองไทยรัฐพาดหัวว่าแนะให้ซื้อมือถือใหม่
เพื่อจะรองรับระบบ อ่านหัวข่าวแล้ว ตังหงิดตังหงิดชอบคนครับ
ลองฟังเหตุผลจากรองนายกรัฐมนตรี คุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา
ที่ท่านแถลงเมื่อวาน ท่านบอกว่าเหตุผลที่ไม่ให้เงินสด
เพราะไม่อยากให้คนสัมผัสเงินเพื่อป้องกันเชื้อโควิดนี่เหตุผลที่หนึ่ง
เหตุผลที่สองต้องการให้ประชาชนมีประสบการณ์ของสังคมไร้เงินสด การให้เงินสด
อันนี้นี่สังคมไร้เงินสดเหมือนเมืองจีนอะตอนนี้ก็ไม่ใช้เงินสดกันแล้ว
ให้คนค่อยเรียนรู้ไป สามการให้เงินสดรัฐไม่สามารถไปกำหนดการหมุนเวียน
จะจำกัดอะไรไม่ได้และติดตามควบคุมได้ยาก เอาเช่นยังไง
เช่นได้เงินสดเอาไปซื้อเหล้าไปเล่นการพนัน แล้วไปซื้อของในร้านขนาดใหญ่
ซึ่งไม่เป็นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ อยากให้ช่วยคนตัวเล็กด้วย ด้วยกันคือไปซื้อของพ่อ
แม่ค้าริมทางอย่างที่ว่าเนี่ยนะอันนี้ทราบกันอยู่แล้ว
ส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบโหลดแอปเป๋าตังได้นั้นต้องจัดหาโทรศัพท์มือถือ
เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้ว คนจำนวนนี้คงมีไม่เยอะนี่ท่านว่า
มีไม่เยอะนั่นเท่าไหร่ คนจำนวนที่ไม่มีมือถือและไม่โหลดแอปไม่ได้เนี่ย
คุณดนุชาพิชยนันท์ คนนี้เป็นเลขาธิการสภาพัฒน์
เขาอยู่กับตัวเลขเขาอยู่กับข้อมูล เขาคาดว่า
คุณดนุชาบอกว่าคาดว่าจำนวนคนที่ไม่มีมือถือ
ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบโหลดแอปพลิเคชันได้
อาจจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง แสนคน ถ้า หนึ่งถึงสอง แสนคนนี่ไม่น้อยนะครับ
เยอะนะครับ แล้วเราต้องคิดให้ตรงกันด้วยว่า
คนหนึ่งถึงสองแสนคนนี้มีฐานะยากจน ลำบาก
มากกว่าคนสามสิบล้านคน ที่ได้รับ
แล้วก็มีแอปมือแอปมือถือ ทำไงรู้ว่าเขายากจนกว่า
เอาก็ขนาดโทรศัพท์ยังไม่มีใช้ หรือมีใช้ก็มีที่เป็นสมาร์ทโฟน
ไม่เป็นสมาร์ทโฟน อันนี้ก็แปลว่าเขายากจนกว่า
เขาลำบากกว่าเขาเดือดร้อนกว่า อ้าว
แล้วแล้วทำไมให้เขา ไม่ได้รับสิทธิ์สะดวกเหมือนคนอื่น
อันนี้ รัฐต้องหาวิธีครับ หาวิธีว่า
หลังจะทำยังไงให้คนเหล่านี้ เข้าถึงได้

ใหม่ มันน่าจะตั้งโจทย์ก็คือว่า ท่านรองนายกกับรัฐมนตรีฟัง
รัฐมนตรีคลังท่านลองฟังนะมันจะทำได้หรือไม่ได้
คนที่มีโทรศัพท์แบบโหลดแอปได้ให้เขาโหลดไปก่อน แล้วที่เหลือ
แต่เขามีสิทธิ์ที่จะได้ แต่เขาไม่มีไม่ไม่มีโทรศัพท์ที่โหลดแอปได้
แยกออกมา แล้วหาทางผ่อนปรน ว่าคนเหล่านี้มีเท่าไหร่
โอนเงินสดให้เขาครับ โอนเงินสดให้เขา
เขาจะไปซื้ออะไรยังไงเนี่ยอย่าไปห่วงแทนเขาว่าจะไปซื้อเหล้า
จะไปอะไรต่ออะไร แต่หาทางให้เขา ได้ประโยชน์
จาก เราชนะด้วย อันนี้ก็เป็นไปตามที่นายกว่าไง
เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คุณทำให้คนสามสิบล้านคนได้
แล้วคนแสนสองแสน หมดโอกาสหรือต้องไปซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่
มันไม่ใช่เรื่อง ลองไปดูสิครับผมคิดว่าโดยทางเทคนิคแล้วเนี่ย
มันทำได้ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้สามารถแยกออกมาได้ว่า
เอาล่ะพอโหลดเสร็จแล้วสามสิบกว่า ประมาณสามสิบล้านคนได้
เหลือหนึ่งถึงสองแสนคน หาทางให้เขา ผมคิดว่าอันนี้แหละ
มันจะเป็นประเด็น ที่คนเขารออยู่ว่าตกลงจะเอายังไง
ประเด็นถัดมา เรื่องการคลายล็อก ตัวเลขผู้ติดเชื้อ
เมื่อกี้ที่แถลงเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า ลดน้อยลงมาทุกที
ลดน้อยลงมาแล้วโดยเฉพาะตัวเลขการติดเชื้อของคนไทยด้วยกัน
ตัวถ้าไม่เอาตัวเลขการติดเชื้อแบบตรวจเชิงรุก ของผู้ใช้แรงงานต่างด้าวที่สมุทรสาครมารวมแล้วเนี่ย
จะเห็นว่าตัวเลขลดลงมากแล้วพูดได้ว่า เราควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ฉะนั้น พอเป็นอย่างนี้ก็เลยนำไปสู่โหมดที่ว่ามันจะคลายล็อกให้คนทำมาหากินกันได้ยังไง
อันนี้ต้องเร่งละลุ้นกุมภาพันธ์คลายล็อกบิ๊กตู่แย้มเอง
แล้วก็มีหัวข่าว ยี่สิบเอ็ด มค กทมชงผ่อนปลนกิจการ
นี่นี่ของ ของกอทม ที่เชียงใหม่ สั่งเปิดตลาดนัดแล้ว
เชียงใหม่เมืองใหญ่ ในวงการศึกษา ณัฐพลยืนยัน กำหนดเดิมเปิดเรียนหนึ่งกุมภา
นี่จะเห็นไหมฮะว่าคลายล็อกแล้ว แต่ถึงจะเดินหน้าเข้าสู่โหมดคลายล็อกแล้ว
ไม่ใช่ว่า สถานการณ์ทางธุรกิจ การค้าการขายมันจะพลิกฟื้นขึ้นมาทันทีนะ
ท่านอย่าลืมว่าโดยความจริง
นี้ คนทั่วไปเขาอยู่ในอารมณ์ไม่อยากใช้เงิน
ไม่อยากใช้เงิน ไม่อยากไปเที่ยว ไม่อยากไปพักโรงแรม
ไม่อยากกินอาหารในภัตตาคาร ไม่อยากไปนั่งชิวๆในผับในบาร์
ไม่อยากไปเดินห้างสรรพสินค้า
นี่เขาส่งรูปมาให้ผมดูไม่รู้ไปถ่ายที่ห้างไหน
มีแต่บันไดเลื่อนทางหนึ่งเลื่อนขึ้นทางหนึ่งเลื่อนลง
ไม่มีคนครับ ไม่มีคน
ฉะนั้นอย่าคิดว่า เมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ย
โอ้โหคนจะ หลั่งไหลเข้าไปในห้างไปกินอาหาร
ไปพักโรงแรมไปเที่ยวกัน ไปเดินห้าง
ไม่ใช่ สถานการณ์วันนี้คนไม่มีอารมณ์
จะไปจับจ่ายใช้สอย ขอไป
คนคิดว่าเก็บเงินสดไว้ดีกว่า

เมื่อเป็นอย่างนี้การเยียวยาในเชิงธุรกิจ
จะต้องเอาจริงเอาจังเดินหน้าต่อ
เงินกู้ซอฟต์โลนดอกเบี้ยต่ำ
ที่เป็นนโยบายต้องไปดู ว่า
ทำได้จริงไหม แบงค์เขาปล่อยไหม
โครงการพักหนี้บ้านพักต้นพักดอก
หนี้บัตรเครดิต

ให้มันเป็นจริงเป็นจังครับ
ถ้ามีแต่นโยบายพอไปหลุดไปถึงมือแบงค์
เขาก็นั่งพิจารณาแบงค์เขาก็มีต้นทุน
เขาต้องมีรายได้เขาต้องมีส่วนต่างดอกเบี้ย
ถ้าไปทำตามนโยบายพักนโยบายรัฐ
เขาก็เป็นห่วงว่าแล้วเขาจะเป็นยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ตรงที่ว่านโยบายที่จะพักดอกพักต้นพักหนี้ทั้งหลาย
ต้องให้เป็นจริงมีฉะนั้นแล้วเนี่ย
มันจะเกิดกรณี เหมือนกับที่เกิดในหลายแวดวงธุรกิจ
เช้านี้ผมเห็นข่าว ในหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจ
เขาพูดกันถึงเรื่องแอร์เอเชีย
แอร์เอเชียสั่งพนักงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้หยุดงาน เยอะนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้หยุดงาน
วงการอื่นก็เป็นอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะนโยบายที่เยียวยาเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย ที่ประกาศเปาๆว่าจะให้ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกับวงการนั้น
วงการนี้เอาเข้าจริงๆไม่ได้ คราวนี้นายกต้องกำชับเอง ต้องลงไปดูเอง
ต้องสั่งลงไปเองต้องตรวจการบ้านเองว่าเป็นไปตามนโยบายหรือยัง
อย่าพูดแต่นโยบายและไม่กำชับในทางปฏิบัติเขาก็เข้าไม่ถึง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะก็เชื่อว่าก็เป็นประเด็นที่โดนใจประชาชนเหมือนกันนะฮะ
กรณีของการไม่แจกเงินสดแล้วก็ทางฝ่ายค้านเองก็อัดรัฐบาล
กรณีของการไล่ให้ประชาชนไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาโหลดแอปอะไรเนี่ยนะฮะ